เพราะฉะนั้นตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นครสวรรค์กันดีกว่า
ตรุษจีนถึงเทศกาลนี้ทีไรก็จะต้องนึกถึงจังหวัดนี้ด้วยเหมือนกัน

ซึ่งคุณดิตรดาวิชัยดิตก็ได้ไปที่นครสวรรค์หลายวันแล้วแหละ
ติดตามบรรยากาศตรุษจีนมาให้ชมกันด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันค่ะ

ขอพรเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในวันไหว้นะคะ
ก่อนที่จะกลับไปไหว้บรรพบุรุษที่บ้านตามธรรมเนียม

จากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์เชิญค่ะ

ชาวไทยเชื้อสายจีนที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ได้นำชุดซาแซค่ะชุดเครื่องไหว้นะคะ
เพื่อที่จะมาไหว้สำหรับเจ้าพ่อเทพารักษ์
และเจ้าแม่ทัพทีมที่สารเจ้าแควร์ใหญ่แห่งนี้
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะชาวไทยเชื้อสายจีน
ได้นำชุดเนื้อสัตว์สามอย่างหรือว่าชุดซาแซค่ะ
พร้อมด้วยผลไม้มงคล ขนมเทียนขนมเข่ง
มาไหว้เจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทัพทิม
ซึ่งเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวปากน้ำโพนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะชาวปากน้ำโพส่วนใหญ่นะคะ
ที่เดินทางกันมากราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะ
ก็จะเดินทางกันมาเป็นครอบครัวค่ะ
โดยสวมชุดสีมงคลซึ่งเป็นสีแดงและสีชมพูนะคะ
เพื่อขอพรจากองค์พ่อและองค์เจ้าแม่ค่ะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขทำธุรกิจการงานไม่ติดขัด
อย่างครอบครัวชาวปากน้ำโพนะคะ
ที่ไปทำธุรกิจไกลถึงพัทยา
ก็เล่าว่าตรุษจีนทุกปีค่ะ
ในวันไหว้ก็จะต้องตีรถกลับมาที่นี่
เพื่อไหว้เจ้าพ่อเทพารักษ์และเจ้าแม่ทัพทิม
ขอพรให้การค้าขายและขอพรจากศาลหลักเมือง
ก่อนที่จะไปไหว้บรรพบุรุษที่บ้าน
ค่ะ ขอพรอะไรท่านแล้วเคยสำเร็จไหมคะเล่าให้ฟัง

ก็เวลาทำธุรกิจอะไรก็คือจะไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้น
แล้วก็เวลากราบไหว้นี่ก็คือขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
แล้วก็ ทำมาค้าขายร่ำรวย
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ที่นี่คือเป็นจุดศูนย์รวมของชาวนครสวรรค์นะคะ
ก็ตั้งใจที่ทุกคนตั้งใจจะมาไหว้ที่ศาลนี้จุดแรก
เพราะว่าอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ
แล้วก็เวลาขอพรอะไรก็แล้วแต่คือจะได้พรที่สะท้อนกลับมาได้ประโยชน์จริงๆค่ะ
และหลังจากที่ไหว้ที่นี่เสร็จแล้วนะคะในช่วงสายวันนี้ก่อนเที่ยงค่ะ
ก็จะกลับไปไหว้บรรพบุรุษเพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูตามคติจีน
ที่จะไหว้นะคะไม่เกินเที่ยงค่ะเพราะว่าเชื่อกันว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
ให้ทำในช่วงที่เข็มนาฬิกากำลังเดินขึ้นค่ะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขค่ะ
สำหรับเครื่องไหว้ในวันนี้นะคะก็จะเป็นชุดซาแซค่ะอาหารคาวหวานที่บรรพบุรุษชอบ
หลังจากนั้นก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองรวมถึงเสื้อผ้ากระดาษสิ่งของเครื่องใช้
เพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับแล้วก็จุดประทัดเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายค่ะ
และตามธรรมเนียมแล้วเมื่อไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วนะคะ ครอบครัวก็จะมาทำอาหารร่วมกันค่ะ
เหมือนเป็นการรวมญาติรวมตระกูลกัน หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็จะมอบอั่งเปาให้กับเด็กๆนะคะ
สำหรับเด็กๆเองค่ะก็อย่าลืมนะคะพูดประโยคนี้ค่ะที่จะอวยพรแก่ผู้ใหญ่นะคะ
ให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ นั่นก็คือใช้หยวนกวนจีนใช้หยวนกวนกวนค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ